มาดูความคืบหน้าเรื่องของเด็กชายนโมซึ่งหายตัวไป
เป็นน้องวัยสี่ขวบหายตัวไปพร้อมกับคุณยาย
ซึ่งพ่อแม่ก็ไปแจ้งความกับตำรวจกองปราบแล้ว
ล่าสุดนั้นพบสัญญาณโทรศัพท์มือถือไปอยู่ที่จังหวัดนครราชศรีมาครับ
จากที่โลกโซเชียลเขาแชร์ภาพพร้อมข้อความตามหาเด็กชาย
ธนสสิรัฐนะฮะหรือว่าน้องนโมนะครับอายุสี่ขวบครึ่ง
ส่วนสูงก็หนึ่งร้อยเก้าเซนติเมตรน้ำหนักยี่สิบหกกิโลกรัม
หายจากซอยนวมินแปดสิบแปดพร้อมกับคุณยายคือ
นางอำพรคงวิชาอายุสี่สิบหกปี
ลักษณะก็คือเป็นรูปร่างแคระตัวเล็กผิวดำแดง
หายไปตั้งแต่๒๕มีนาคมตอนสักหนึ่งทุ่มก็ยังไม่ทราบสาเหตุ
ครั้งสุดท้ายที่พบเจอน้องกับคุณยายอยู่ที่บริเวณนวมินแปดสิบ

ไม่ทราบลักษณะของเสื้อผ้าของทั้งคู่ที่ใส่ครั้งล่าสุด
ในโพสต์เนี่ยระบุว่าหมายเลขโทรศัพท์พ่อและแม่ของน้องเอาไว้ด้วย
ถ้าผู้ใดพบเนี่ยก็สามารถโทรศัพท์ไปตามเบอร์ที่ปรากฏนะครับ
ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปยังบ้านของพ่อแม่ของน้องนโม
ภายในหมู่บ้านในซอยเพิ่มศรีสิบห้าแขวงครองถนนเขตสายไหมกรุงเทพ
นางสสิวิมลคงวิชาซึ่งเป็นแม่ของน้องนโมบอกว่าน้องนโม
แล้วก็แม่ของเธอคือยายของน้องนโมเนี่ยหายตัวไปตั้งแต่วันอาทิตย์ที่ผ่านมาครับ
วันนั้นแม่พานโมไปที่ทำงานด้วยเพราะว่าเป็นช่วงปิดเทอม

หลังที่ตัวเองเลิกงานสักประมาณหนึ่งทุ่มกลับมาไม่เจอลูกกับคุณแม่
ก็โทรศัพท์ไปหาคุณแม่แต่ว่าโทรไม่ติด
ซึ่งปกติแล้วเนี่ยห้าโมงแล้วเนี่ยทั้งสองคนต้องกลับถึงบ้านแม่ต้องถึงบ้าน
ก็เลยโทรไปถามเพื่อนคุณแม่ที่ทำงานในซอยนวมินแปดสิบแปด
บอกว่ามีรถกระบะคันหนึ่งมารับคุณแม่ไป
พอสักพักหนึ่งก็โทรกลับมาว่าผู้ชายคนขับรถเนี่ยไม่ยอมให้ลงจากรถ
เพราะไม่รู้สาเหตุเหมือนกันว่าเพราะอะไร
หลังจากนั้นก็ติดต่อไม่ได้อีกเลยนะครับ
อันนี้เป็นสิ่งที่เพื่อนของคุณแม่ของเธอบอกเล่าให้ฟังนะครับ
นางศาสิวิมลก็ยังบอกอีกว่าผู้ชายคนขับรถกระบะนั้น

ไม่เคยมีเรื่องหรือปัญหาใดกันมาก่อน
และไม่เข้าใจว่าชายคนนี้จะรับแม่กับลูกตัวเธอไปทำไม

โผล่อยู่ที่โคราชครับจังหวัดนครราชศรีมา
แล้วสัญญาณก็ขาดหายไปจนถึงวันนี้นะครับ
คนที่มารับไปเนี่ยก็เป็นคนเป็นคนใกล้ตัวค่ะพี่
แต่ว่าเราไม่ได้สนิทกัน
แต่ว่า ไม่ได้สนิทกันไม่ได้รู้จักอะค่ะ
แต่ว่าไม่แน่ใจเหมือนกันว่าสามารถไปรับได้ยังไงอะไรอย่างนี้
หนูไม่รู้รายละเอียดตรงนี้นะคะ

ก็ออกจากที่ทำงานแม่นะคะแล้วก็มา
มาส่งที่ซอยหมู่บ้านที่ซอยสิบแปดอะค่ะ
และ หลังจากที่มาถึงที่หมู่บ้านเนี่ย
ก็คือเหมือนเขาไม่ยอมให้แม่ลงจากรถ

แล้วแม่ก็เลยแบบเห็นว่าแบบท่าไม่ดีแล้ว
แม่ก็เลยโทรหาคนที่ทำงาน
โทรกลับไปหาคนที่ทำงานแล้วก็แบบเล่าให้ฟังว่า

เขาพูดไม่รู้เรื่องเนี่ยเขาไม่ยอมปล่อยตัวให้ลงจากรถ
แล้วก็พาขี่ออกออกมาแล้วออกมาจาก ออกมาจากหมู่บ้านแล้วทั้ง
ทั้งที่เข้าไปในที่หมู่บ้านแล้วแต่ว่าไม่ยอมปล่อยให้ลง
สัญญาณไปโผล่โคราชวันวันที่ยี่สิบหกค่ะ
ก็คือคือไม่ทราบเหมือนกันว่าไปอยู่ที่นั่นได้ไงอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็ ไม่ไม่รู้ว่าจุดประสงค์ที่เขาพาไปเนี่ยคือคืออะไร
ขณะเดียวกันนะฮะทางด้านของนายอมรินศาสิรัตน์

ตอนนี้รู้สึกกระวนกระวายใจมากเพราะว่าลูกชายก็หายตัวไปด้วย
เองก็รอความหวังว่าทางด้านของตำรวจกองปราบ
จะตามตัวลูกกับยายมาให้ได้เร็วที่สุดนะครับ
ส่วนคนที่พาไปรู้เพียงแต่ว่าชื่อเล่นชื่อในนึกนะฮะ
แล้วก็ได้เบาะแสว่าสัญญาณโทรศัพท์นั้นตอนนี้ไปอยู่ที่อำเภอปากช่อง
ที่จังหวัดนครราชศรีมาถ้าคุณผู้ชมไปพบเจอตัวอยู่แถวย่านนั้น
ช่วยแจ้งบ่อแสไปให้กับตำรวจด้วยแล้วกันนะครับ